วันนี้เนี่ยตำรวจผู้กำกับสนทองหล่อนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขาไปจับคนร้าย

ขึ้นบ้านคนเนี่ยหลายหลังมากนะคะ

เป็นบ้านของคุณบอยทะกลเกียจวีรวัล

มีข่าวขโมยขึ้นบ้านเมื่อปีที่แล้ว

ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเมื่อปีที่แล้ว
ช่วงกลางคืนคนร้ายเนี่ยขึ้นบ้านพี่บอย

ขึ้นมาหลายหลังสี่หลังแถวสุขุมวิทย์
แล้วหลังที่สองที่ขึ้นไปขโมยของเนี่ยก็คือบ้านพี่บอย

คนนี้ล่ะค่ะ นายุรวินหรือขวัญงามเปี่ยมอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ

คนนี้เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุงัดบ้านพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณ
ผู้บริหารช่องวันนะคะแล้วก็ของกลางหลายอย่างเลยล่ะค่ะ
การจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยเพราะว่าเมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีผู้เสียหายไปแจ้งว่าเนี่ยคนร้ายย่องขึ้นบ้าน
แล้วก็ไปเอาโทรศัพท์มือถือเอาทรัพย์สินในบ้านที่บ้านเลขที่
สิบเอ็ด ซอยสุขุมวิทสามสิบหกแล้วก็หนีไป
ตำรวจเขาก็เลยออกสืบสวนแล้วก็ติดตามเรื่องมาตลอด
มีสายลับแจ้งว่านายยุรวินหรือนายขวัญคนนี้
อยู่แถวซอยโรงเรียนกิ่งเพชรราชเทวีกรุงเทพ
ตำรวจเขาเลยวางแผนเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านพักของนายยุรวิน
อยู่ห้องเลขที่ห้าชั้นสองในบ้านเช่าซอยโรงเรียนกิ่งเพชรนะคะ
ตำรวจเขาก็ไปซุ่มดูแล้วก็เจอนายยุรวินคนนี้
ยืนอยู่หน้าห้องพอดีลักษณะตรงตามที่สายลับแจ้ง
ตำรวจแสดงตัวขอตรวจค้นก็เจอของกลางเต็มไปหมดเลยค่ะ
โทรศัพท์มือถือก็ตรงกับเครื่องที่ขโมยไป
แล้วก็ไปตรวจในห้องพักก็เจอของกลางอีกหลายอย่างนะคะ
นายยุรวินคนนี้รับสารภาพว่าไปตระเวนก่อเหตุลักษัพตามบ้านเรือนต่าง
ช่วงเวลากลางคืนแถวสุขุมวิทย์จริง
ตอนก่อเหตุเนี่ยเขาก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบมีหมวก

ใส่กางเกงขาสั้นสีกรมท่าใส่ถุงมือดำ
หน้ากากผ้าสีดำคือใส่ให้มันดูมืดทึมเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็ก่อเหตุตอนกลางคืนนะคะ
ในพื้นที่สอนอทองหล่อเนี่ยนายรวินบอกว่าทำมาสี่ครั้งแล้ว

ครั้งแรกสองธันวาคมปีที่แล้ว
ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ด ซอยต่อศักดิ์หนึ่ง เขตวัฒนา

ธันวาคมปีที่แล้วช่วงกลางคืน
ไปเอากล้องถ่ายรูปเอาอุปกรณ์ต่าง
ในบ้านพี่บอยมาอยู่ซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่
ครั้งที่สามสิบมกราคมปีนี้ค่ะ
ช่วงกลางคืนก็ไปเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรออกมา
ในบ้านเลขที่เจ็ดซอยสุขุมวิทย์สามสิบหก
ครั้งที่สี่ก็คือครั้งล่าสุด สิบเอ็ด มกราคม
ที่ผ่านมานี่เองนะคะช่วงตี๒
ก็เข้าไปในบ้านเลขที่สิบเจ็ดซอยสุขุมวิทสามสิบหกเหมือนกัน
นายยุรวินเนี่ยเคยถูกจำคุก

โทษออกมาบอกแบบนี้ไม่มีงานทำ
ก็ไม่มีอาชีพอะไรก็เลยทำเหมือนเดิม
ก็เลยไปลักทรัพย์เหมือนเดิมจนสุดท้ายก็ถูกจับเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ต้องสอบเพิ่มนะคะถ้ามีผู้เสียหายคนไหน
มีคนร้ายก่อเหตุลักษัพ
ย่องเบาขึ้นบ้านไปแจ้งตำรวจได้นะคะ
สอนอทองหล่อเพราะว่าคนร้ายคนนี้บอกว่า
เขาก่อเหตุแถวสุขุมวิทย์เยอะเลยค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็แจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืน
หรือรับของโจรแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คนร้ายคนนี้บอกว่าเวลาก่อเหตุเนี่ยจะไปตระเวนดู
จะเลือกบ้านที่กำแพงสูง
เพราะเชื่อว่าบ้านกำแพงสูงเนี่ยเป็นบ้านคนมีสตังค์
บ้านคนรวยกำแพงสูงแล้วเขาปีนกำแพงไปเลยนะ
แล้วก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่ไปงัดประตูไม่ไปงัดหน้าต่าง
จะพยายามดูที่มันเปิดเอาไว้ช่องว่างอะค่ะ

โทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กหน้ากากเสื้อเสื้อหมวกอะไรอย่างนี้
ของเล็กน้อยเอาไปขายต่อเอาเงินไปใช้
ถึงไม่มีพวกทองเงินอะไรพวกนี้

จะมีเนี่ยโทรศัพท์กล้องโน้ตบุ๊ก
นี่ก็พี่ปริมภรรยาพี่บอยบอกว่า
ก็ไปดูตัวผู้ต้องหาไปดูของกลางที่สอนอแล้ว
โชคดีที่กล้องยังอยู่คนร้ายยังไม่ได้เอาไปขาย

ก็เลยได้รูปอะไรของครอบครัวเต็มเลยที่ได้กลับคืนมานะฮะ